สามหนุ่มโอ้โหเป็นที่ขวัญใจสาวคุณผู้ชม
ก็วันก่อนจัดแฟนมิติ้งนะคะ
เปิดอัลบั้มใหม่ Change ในรอบ เจ็ด ปี
นะคะแล้วก็สามคนที่กอดคอกันมาสิบกว่าปีค่ะคุณผู้ชม

อันนี้ไม่ใช่สาวบางโพนะ
ว่าคิ้วโก่งเป็นสไตล์แบบว่าเจแปน
ฉันก็แบบเอ้าคุณแอร์คุณเปลี่ยนแล้วหรือเปล่า

ไปฟังสมาชิกเขาแซวกันว่าตกลงเปลี่ยนไปเพราะว่าอะไร
หรือว่าไม่ชอบแล้วผู้หญิง

คนจะแอบทักเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ

เอออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า taste อะไรครับ อ๋อมีใคร

แต่ยังไม่เปลี่ยนไปนะคะยังเป็นแนวผู้ชายปกติอยู่

ค่ะไม่ได้สมัยนี้ฉันต้องถามไม่ชัวร์

ก็เป็นสไตล์เขาแฟชั่นแนวโซนเอเชียบ้านเรา

ยังไงแฟนคลับสาวก็ยังตามกรี๊ดอยู่เหมือนเดิมนะคะพี่แอ